คุณผู้ชมคะกลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐต่อค่ะ
วันนี้เนี่ยขีดเส้นใต้เมืองไทยจริงเป็นประเด็นต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะคะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยเดี๋ยวไปฟังอาจารย์สุภาพ
พูดกันถึงประเด็นความคิดเห็นจากแต่ละฝ่าย
เส้นใต้ส่วนท้ายสุดสัปดาห์ด้วยเรื่องของทิศทางของรัฐมนูล
ที่ท่านทราบกันมาทั้งสัปดาห์แล้วว่า ถูกคว่ำไปแล้วในวาระสาม
ขั้นตอนจากนี้ไปจะเป็นยังไง จะมีโอกาสได้แก้รัฐธรรมนูญกันอีกไหม
แล้วถ้าได้แก้มันจะผ่านไหม ถ้าไม่ได้แก้มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
มีคำถามตามมามากมายครับฉะนั้น ชี้ไปทีละประเด็น
ทีละประเด็นสรุปให้เข้าใจง่ายๆ ประเด็นจากประธานสภาคุณชวนหลีกภัย
วันนี้เป็นหัวข่าวชวนฟันธง รัฐธรรมนูญจบแล้ว
จบแล้วหมายถึง วาระสาม ที่ผ่านไปแล้ว จบแล้วหมายถึงไม่มีการโหวตอีกแล้ว
แต่ว่าเรื่องการแก้
รัฐมนูลใน ในครั้งต่อไปที่จะแก้กันโดยรายมาตรายังอยู่
ฝ่ายค้านว่ายังไง ฝ่ายค้านลุยต่อแก้รายมาตรา
สมัยประชุมหน้า สมัยประชุมนี้ไม่ทันแล้ว
ปิดสมัยประชุมวิสามัญไปแล้ว ยื่นแก้รายมาตราแปลว่าอะไร
แปลว่าไม่ต้องแก้โดยตั้งสสรขึ้นมา ถ้าเห็นตรงกันว่า
ควรจะแก้มาตราไหน ก็ยื่นเป็นยติเข้าในสภา
ให้แก้มาตรานั้น แล้วคนที่จะมาพิจารณาแก้
ไม่ต้องเป็นสสรแล้ว ก็เป็นสมาชิกรัฐสภานั่นแหละ
ที่จะนั่งพิจารณากัน เดิมเนี่ย ที่เขาไม่อยากแก้รายมาตรา
เพราะคิดกันว่าถ้าแก้รายมาตราให้สสสว
หรือนักการเมืองมานั่งพิจารณากันเองก็จะถูกประชาชนกล่าวหาว่า
ไปแก้รัฐมนูลเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของนักการเมืองเอง
ฉะนั้นเอาคนนอกดีกว่า มาร่างมาแก้รัฐมนูล
ก็เลยคิดว่าให้มีสอสอรอ แต่ว่าเมื่อตรงนั้นไปไม่ได้
ก็ถอยกลับมาใหม่ ถอยกลับมาตรงเรื่องการแก้รายมาตรา
ทีนี้ก็ต้องไปนั่งคิดกัน ว่ามาตราไหนบ้างที่ควรจะแก้
แต่ว่าอย่าเพิ่งมองโลกสวย อย่าเพิ่งฝันหวานว่า
แก้รายมาตราแล้วมันจะง่าย เพราะอะไรครับ
เพราะประเด็นที่ฝ่ายค้านเขาเงื้อหมัดอยากจะแก้อยู่เนี่ย
คือแก้เรื่องอำนาจของสว
โดยเฉพาะอำนาจที่สว
เลือกนายกรัฐมนตรี
ได้ด้วย ตามรัฐมนูลปีหกศูนย์ที่บรรจุไว้
ในบทเฉพาะการ ต้องเลือกนายกได้สองครั้งนะ
ในห้าปีคราวที่แล้วเลือกพลเอกประยุทธ์มาแล้ว
แล้วก็อีกสองปี ถ้าเลือกตั้งซ่อมกันใหม่แล้วพลเอกประยุทธ์
ประสงค์จะเป็นนายกรัฐมนตรีใหม่ สว.
นี้ก็เลือกพลเอกประยุทธ์ทิ้งไว้ได้อีก
ก่อนตัวเองจะพ้นหน้าที่ไปในอีกหนึ่งปี
นี่คือประเด็นที่หลายฝ่ายทุกฝ่าย พูดกันถึงเรื่องนี้มากที่สุดว่าควรจะแก้ไข
แต่ว่า ถ้าจะแก้เรื่องนี้ก็เหมือนไปทุบกล่องดวงใจเลยครับ
เพราะว่าบรรดาสวทั้งหลาย เขาจะต้องยอมเฉือนอำนาจตัวเองไหมล่ะครับ
อำนาจที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีได้
ถ้าเขายอมเขาต้องยอมกันอย่างน้อยแปดสิบสี่คน
ถ้าต่ำกว่าแปดสิบสี่คนไม่ถึงหนึ่งในสามไม่ได้
ต้องแปดสิบสี่คนต่อให้สสเห็นด้วยกันทั้งสภา
ถ้าสวเห็นด้วยไม่ถึงแปดสิบสี่คนไปไม่ได้
แล้วที่ทุบกล่องดวงใจเนี่ยไม่ใช่กล่องดวงใจสวอย่างเดียวนะครับ

ผู้มีอำนาจก็ไม่อยากให้แก้ตรงนี้
เพราะถ้าแก้ตรงนี้โอกาสที่จะมีอำนาจต่อ มีน้อยลง
เพราะว่าเมื่อสวมาโหวตช่วยไม่ได้
เลือกตั้งครั้งต่อไปคนเลือกพักไหนเข้ามาเป็นอันดับหนึ่ง
พรรคนั้นก็มีโอกาสที่จะฟอร์มรัฐบาลเป็นแกนนำรัฐบาลได้

ฉะนั้นถ้าจะแก้ประเด็นเรื่อง ลดอำนาจสว
ต้องตั้งคำถามว่า คนที่มีอำนาจอยู่ในปัจจุบัน

ถ้าเห็นด้วยส่งสัญญาณชัดๆส่งสัญญาณแรงๆมาถึงสว
ว่า อย่าไปขัดขวาง โอกาสที่จะมี โอกาสที่จะแก้เรื่องนี้แก้ได้

ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ
แล้วบอกว่าเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติ

ยังนึกไม่ออกว่าการแก้รายมาตรา
โดยลดอำนาจสวในการเลือกนายกเนี่ย

สวเขาอาจจะ เขาอาจจะยกมือให้
ผ่านให้ก็ได้แปดสิบสี่คน
เพราะคุณวัญชัยสอนสิริยังเคยบอกผมว่า

เขาไม่อยากเป็นผู้ร้ายของสังคม
เขาก็อยากให้ ลูกเมียเดินท้องถนนได้

แก้สวเรื่องลดอำนาจตัวเองได้

ของการแก้รัฐมนูลเป็นรายมาตรา

เป็นอย่างนี้ก็จะต้องคอยดู

มันบรรจุไว้ในรัฐมนูลแบบนั้น

มันไม่เป็นธรรมก็หลายคนคิดว่าควรจะแก้ไข
ส่วนเรื่องบัตรใบเดียวบัตรสองใบอันนั้นก็เรื่องปลีกย่อยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ฉะนั้นตอนนี้คอยจับตาดูว่า ผล ของการโหวตวาระสามไม่ได้ไม่ผ่าน
แล้วจะให้มีการแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราขึ้นมาจะเป็นยังไงต่อนี่เรื่องสำคัญ
แต่ว่าขอย้อนกลับไปประเด็นที่ตามมา ว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา
มีคำถามเยอะว่าจะมีรอยร้าวขึ้นมาในพรรคร่วมรัฐบาลไหม
ทั้งพรรคประชาธิปัตย์และทั้งภูมิใจไทยซึ่งก็มีอาการแสดงให้เห็นว่า เขามีปัญหา
แน่นอนครับ ถามอย่างนี้คำตอบแบบนี้ถ้าหน้ากล้องหน้าไมโครโฟนเนี่ย
เขาก็จะพูดเหมือนเหมือนกันไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเข้าใจกันได้
แต่หลังกล้องหลังกล้องหลังใหม่ มันจะเป็นยังไง
มันจะตรงกันไหมระหว่างหน้าไมค์กับหลังไมค์ระหว่างหน้ากล้องกับหลังกล้อง
อันนี้เป็นเรื่องน่าติดตามพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเอาอย่างนี้ก่อน
พลเอกประวิตรก่อน พลเอกประวิตรท่านบอกว่า
เรื่องสสส่วนใหญ่งดออกเสียง และไม่ประสงค์จะลงคะแนน
อันนี้เป็นเรื่อง ฟรีโหวต พลเอกประวิตรบอกไม่มีอะไร
ไม่มีผลกับการร่วมรัฐบาล เพราะปล่อยให้ฟรีโหวต
ไม่มีการหักหลังใคร พรรคภูมิใจไทยที่คุณชาดาไทยเศรษฐ์
สภานี้เป็นสมาโจ๊ก แวบแรกก็ดูเหมือนว่าเออ
จะได้รับช่อดอกไม้ คนก็ถูกใจเยอะเอ๊ะแต่ไปไปมามา
ช่อดอกไม้กลายเป็นก้อนอิดเรื่องนี้พรรคภูมิใจไทยก็แถลง
ออกโรงแถลงว่าเขามีความจริงใจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ฉะนั้นเนี่ยโดยบทบาทโดยหน้าที่ที่แสดงออกมานั้นที่เห็นนั้นเนี่ย
ก็ขออภัย พรรคประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์คุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
ยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อเรื่องการแก้รัฐมนูล
เขาก็ทำเต็มที่แล้วส่วนจะส่งผลเรื่องการถอนตัวออกจากรัฐบาลหรือไม่นั้น
คุณจุรินบอกว่าเรื่องนี้คิดคนเดียวไม่ได้ คิดคนเดียวไม่ได้
ก็แปลว่าเรื่องนี้ก็อยู่ในใจของพรรคประชาธิปัตย์อยู่
มีข้อมูลที่อยากจะสรุปเล็กน้อย มีสวที่โหวตรับ วาระสามเนี่ย
มีสองคนนะครับ มีสองคนนะครับต้องบันทึกไว้ ให้เกียรติเขาหน่อย
คนแรกคือคุณนวรัฐพงษ์ไพบูลย์ ศิลปินแห่งชาตินักกลอน
ตั้งแต่วาระแรก คุณนวรัตน์ก็แสดงจุดยืนชัดเจนเลยว่า
อยากจะแก้ไขรัฐมนูล ประกาศชัดในขณะที่สวคนอื่นอึกอักอึกอักสวหลายคน
ไม่แสดงและสวหลายคนบอกว่าไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญ
กับอีกคนหนึ่งคุณพิสารมานวพัฒน์ครับ มีสมีสสเพื่อไทยไม่ขานมติอยู่ยี่สิบหกคน
ตอนนี้เขากำลังเขากำลังจะจะดำเนินการกันอยู่ว่าจะเอายังไง
มีสวหกคนโดยตำแหน่งที่มาจากปลัดกระทรวงกลาโหมผบเหล่าทัพทั้งหลาย
อันนี้ก็ไม่ขานชื่อลงมติก็บันทึกไว้เท่านั้นแหละครับ
จะได้รู้ว่าใครเป็นใครใครทำอะไรในช่วงเวลาที่ผ่านมา
นี่คือขีดเส้นใต้ของวันศุกร์สุดสัปดาห์นี้ครับ ขอบคุณนะคะ
อาจารย์สุภาพก็ทำให้เราได้เห็นแล้วก็เรารู้ว่าเอ๊ะ
หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปวิเคราะห์ให้ได้ฟังแบบนี้เป็นประจำนะคะคุณผู้ชม